มาดูเรื่องราวเกี่ยวกับสารพระภูมิ
เมื่อสักครู่ท้ายเบรกก็บอกไปแล้ว
มีสารพระภูมิอยู่สารหนึ่งอยู่แถวถนนพุทธมนตรสายหนึ่ง
เขาบอกสารนี้นะมีประวัติมายาวนานนะคุณ
แล้วก็มีเรื่องเล่าขานมาเป็นสี่สิบกว่าปีแล้ว

คือจะเป็นเรื่องธรรมดาถ้าสารพระภูมิอยู่ตามบ้านเรือน

แต่คราวนี้สารพระภูมิอยู่กลางเกาะกลางถนน
แล้วคือทางการเองก็ไม่กล้าไปรื้อถอนนะคะ
คุณผู้ชมชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เชื่อในความศักดิ์สิทธิ์
ก็เอาของมาถวายมากราบไหว้สการะ
นี่แหละคุณผู้ ชมมองไปเห็นบริเวณเกาะกลางถนนนั่นไหมคะครับ
สิฮะธรรมดาเราจะเห็นแต่ต้นไม้
ต้นไม้สูงและต้นไม้ตัดแต่ง
แต่คราวนี้เห็นสารพระภูมิอยู่เกาะกลางเลย
ใช่เพราะว่าสารพระภูมินี้อยู่มานาน
ก่อนจะมีถนนพุทธมนตรสายหนึ่งอีกค่ะ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปเลย
จุดตรงนี้คือหน้าโรงเรียนพดุงกิจวิทยา

ก็ไปเจอสารพระภูมิเป็นฐานตั้งสูงจากพื้นประมาณหนึ่งเมตร
แล้วก็มีผ้าสามสีพันแบบนี้ค่ะ
มีพวงมาลัยทั้งเก่าทั้งใหม่เนี่ยนะคะหลายพวงเลยห้อยอยู่
ส่วนข้างคุณผู้ชมก็เป็นสารตายายตั้งอยู่ด้วย
จุดตรงนี้อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนพดุงกิจวิทยา
แล้วก็สารเจ้าปึงเถากง
ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ให้ข้อมูลกับนักข่าวของเรา

บอกว่าทั้งสารพระภูมิแล้วก็สารตายายเนี่ย
เป็นของเจ้าของที่ดินเดิม

เพื่อเอามาสร้างถนนพุทธมนตรสายหนึ่ง

คิดดูเมื่อก่อนถนนตรงนี้ยังไม่มีใช่ไหม
บ้านเบิ้ลต่างเขาก็โดนเวรคืนไปหมด

ใช่ค่ะแต่ว่าสารบนที่ดินนี้ไม่ถูกย้าย
แล้วก่อนหน้านี้นะคุณมีบ้านร้างอยู่แถวนี้
ก็ถูกลื้อไปเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เองนะคะ

ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของที่สารพระภูมิ
บอกว่าไม่มีใครที่จะกล้าไปลบหลู่เลยนะคะ
ทางการเองก็ยังไม่กล้าที่จะไปรื้อ
ส่วนใกล้กันกับสารพระภูมิที่เป็นจุดกลับรถเนี่ย
คุณผู้ชมจุดนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเหลือเกิน

คือชาวบ้านบอกมีทั้งคนตายคนเจ็บมาอยู่แถวนี้เยอะเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนที่ทีมข่าวเราลงพื้นที่เนี่ย

เราก็ไปเห็นว่ามีชาวบ้านคือคุณเอกราชศรีสำอาง
กำลังเอาพวงมาลัยไปไหว้สารพระภูมิ

เสร็จแล้วปั๊บทีมข่าวของเราพอรอคุณเอกราชไหว้เสร็จ
รีบไปถามเลยคุณเอกราชถามหน่อยสิ
ทำไมถึงมาไหว้สารตรงนี้มาไหว้บ่อยไหมยังไง
เขาบอกว่าอ๋อผมต้องใช้เส้นทางตรงนี้ประจำเลย
แล้วก่อนหน้านี้ผมก็เคยเห็นอุบัติเหตุตรงจุดนี้
ที่ที่เมื่อกี้คุณบอกว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยตรงจุดตรงนี้เลย
เลยมีการเอาพวงมาลัยมาไหว้สารพระภูมิแล้วก็สารตายาย
เพื่อให้ท่านช่วยคุ้มครองผม
ให้ผมขับขี่รถได้อย่างปลอดภัย
ไม่ว่าผมจะไปทำงานหรือว่าเดินทางกลับบ้าน

นี่ค่ะเป็นคนที่อยู่แถวนั้นใช้เส้นทางนั้น
อกจากนี้คุณผู้ชมเราก็ไปถาม
เป็นช่างซ่อมรถที่เขาเปิดร้านอยู่ตรงข้ามกับสารพระภูมิ

ร้านนี้แหละไปถามคุณสิริสิทธิ์สืบลี
เขาก็บอกว่าผมเปิดร้านมาสิบกว่าปี
ก็มากราบไหว้มาสักการะมาอธิษฐาน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สารพระภูมิแล้วก็สารตายายนี้
ช่วยให้การงานการค้าขายเจริญรุ่งเรือง
แล้วก็ขอให้ได้งานได้งานทุกครั้งจริง
ผมเนี่ยเชื่อนะประสบความสำเร็จทุกอย่างเลย
เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณสิริสิทธิ์หน่อยนะคะ
ที่ประสบมานะฮะคืออยู่มาสิบปีเนี่ย
ก็ขอเรื่องการงานงานการนะครับ
ก็ประสบความสำเร็จทุกอย่างครับผม
ส่วนใหญ่พวกค้าขายเนี่ยแถวนี้จะไหว้หมดเลยครับผม
แล้วก็เห็นบางทีมีรถเก่งมีรถอะไรมาอย่างนี้ก็มาจอด
แล้วก็ทุกเทศกาลนะฮะจะเห็นมาไหว้กัน
แต่ผมเชื่อตรงที่ว่าผมไปสการะท่าน
แล้วก็นี่ฮะประสบกับความสำเร็จกับงานกับการ
เรื่องงานเรื่องการเนี่ยจากที่ไม่มีอย่างนี้เราไปขอท่านเออไม่รู้มาจากไหน
ครับ ก็เชื่อตรงนี้ครับผม
นี่ค่ะคุณผู้ชม ทีนี้ทีมข่าวของเราเนี่ยนะคะครับ
ก็ไปสอบถามเพิ่มเติมเขาบอกว่าเคยมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนะ

เอาพวงมาลัยไปกราบไหว้ เอาน้ำแดงไปถวายเพื่อให้ค้าขายดี ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมบางคนบอกเขาเคยฝัน
ฝันแบบนี้ว่ามีผู้ชายแก่มากระซิบข้างหู
บอกว่าอยากกินน้ำตาลสดอยากดื่มเครื่องดื่มชูกำลัง
ทีนี้พอคนที่เขาฝันเขาก็เลยเอาไปถวายไงคะ
พอไปถวายถูกหวยหลายครั้งเลย
ชาวบ้านเขาก็เลยเชื่อค่ะถึงเรื่องความศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็เนี่ยช่วงใกล้ๆ วันที่หนึ่งวันที่สิบหกครับ
ก็จะมีคนไปถวายน้ำแดงไปไหว้ขอ

ที่จะมีคนมากราบไหว้เยอะก็คือนี่แหละฮะ

เขาบอกว่าถ้าถูกหวยถูกลอตเตอรี่
โอ้โห น้ำแดงอะไรมาเต็มเลย
แล้วก็ผ้าแพร่พวงมาลัยมาเยอะกว่าทุกครั้งเลยนะครับ